คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมต้องไม่ประมาท
แม้ว่าท่านจะร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายเป็นประจำ
แต่ก็ต้องตรวจโรคด้วยมีโรคประจำตัวหรือไม่นะฮะ
เพราะมีผู้ชายคนนี้คือไปตีแบต
แป๊บนึงจะไปเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าพักเหนื่อย
เดินเข้าไปในห้องดูจังหวะนี้นะฮะ
เดินเข้าไปในห้องนะครับแล้วเหมือนจะคว้าอะไรสักอย่าง

ปรากฏว่าสักพักหนึ่งล้มหงายหลังตึงเลยคุณ
ยังดูแข็งแรงอยู่แต่ว่าช่วงของการพักตีแบต
แล้วจะไปหยิบของปรากฏว่าหงายหลังตึงเลย
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ของคนที่ร่วมตีแบตอยู่ในสนามแบตมินตันแห่งนี้
ภายในสนามกีฬาจังหวัดชุมพรนะครับ
แล้วก็ผู้ชายคนนี้สุดท้าย
ถูกเพื่อนพาตัวไปส่งที่โรงพยาบาล
และเสียชีวิตที่โรงพยาบาลชุมพร

ผู้เสียชีวิตอายุห้าสิบห้าปีแล้ว
เป็นเจ้าของธุรกิจในจังหวัดชุมพร
ปกติเป็นคนที่แข็งแรงมาก

อีกอย่างหนึ่งคือไม่มีโรคประจำตัว

หรือว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ

ดูแลสุขภาพดีมากอะ
เหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นช่วงเย็นนะฮะ
สักประมาณห้าโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ

แข่งขันแบตมินตันกับกลุ่มเพื่อน

ในเพจรวมพลคนรักวิ่ง
เพื่อนก็เข้ามาแสดงความเสียใจกันจำนวนมาก
เพราะว่าคนนี้เขาออกกำลังกายรวมถึงวิ่งด้วยนะฮะ

คือเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลัน
ขอแสงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ
แล้วก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ

คือต้องบอกว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ
ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่มีโรคประจำตัว

ผมบอกตรงนะผมเห็นคลิปนี้เมื่อคืนนะ

อย่างเราเรานอนตื่นเช้า
แล้วก็ทำงานกันด้วยอะไรอย่างนี้แล้ว
ถามว่าออกกำลังกายก็ผมสุดตัวผมนะ

ยังไงก็ตามตรวจสุขภาพดีที่สุดครับป้องกัน